ขึ้นมาถ่ายภาพช็อตที่สองต่อนะฮะ

คุณภูยดาสวัสดิโกศล

เรียนเชิญค่ะ ท่านถัดไปเลยนะคะ ต้องขอเรียนเชิญคุณอุดมสุข ครับผมน่ารักและมาก

นะฮะขอเรียนเชิญคุณแนทอมิพรเฉลิมบูรณวงศ์

ครับผมนะเชิญถ่ายภาพพร้อมกันเลยทีเดียว ต้อง
โอ้โห มากันอย่างล้นหลามจริงๆเลยอะ

พร้อมถอยหลังคนละสองก้าว

ตรงกลางขอ อีก หนึ่งรอบนะคะอะยังไม่หมด

ไปค่ะอีกหนึ่งช็อตค่ะ
ช่วงนี้เราต้องกดไลค์

จริง เรียบร้อยนะคะขอบคุณค่ะต้องขอขอบคุณนะคะคุณบุยดาคุณซูซานอะโอ เค
อุดมสุขและคุณพัชชิตาด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ เมืองไทยประกันชี
จำกัดมหาชนค่ะเรียนเชิญค่ะ ขอเรียนเชิญขอเสียงปรบมือด้วยครับ ครับผมครบถ้วนแล้วนะครับ

นะครับผมถ่ายภาพร่วมกันต่อได้เลยทีเดียวนะครับ เอาละค่ะ ตอนนี้ครบ
เรียบร้อยแล้วนะคะ อะขอชิดๆนิดหนึ่ง
โอเค นิ่งไว้ก่อนสักครู่นะครับ